ใครที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะต้องแวะมากินอาหารที่ครัวปูไข่ค่ะ
ซึ่งร้านนี้นะคะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารที่สดแล้วก็ใหม่นำเข้ามาวันต่อวันค่ะ
ที่สำคัญนะคะที่ร้านยังมีเมนูให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย เมนู
ไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ
ร้านนี้ล่ะค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเลิศรสสด
และมีเมนูให้เลือกหลากหลายกว่า หนึ่งร้อย เมนู

ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
สงกรานปานางเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดร้านนี้มากว่า ห้า ปีแล้ว
หลังจากเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพมา สิบสาม ปี
เมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือผัดสามเหม็น
ได้ยินชื่อแล้วอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนค่ะ
เพราะว่าเมนูนี้ไม่เหม็นตามชื่อ
เหม็นที่ว่าคือสตอกระเทียมโทนและชะอม
ส่วนวัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือชะอม สตอ กระเทียมโทน วุ้นเส้น พริก น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม กระเทียมโขลก กุ้ง หรือเนื้อสัตว์ตามใจชอบ น้ำมันและไข่ไก่ค่ะ
ส่วนวิธีทำเริ่มจากเอาน้ำมันลงในกระทะ ใส่พริก กระเทียมโขลกและไข่ไก่ลงไป ผัดให้หอมคั่วไข่ให้สุก
ทยอยนำเครื่องที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ตามด้วยวุ้นเส้นและน้ำซุป ปรุงรสตามใจชอบ
จากนั้นนำกุ้งไปลวกในน้ำที่ร้อนจัด เมื่อกุ้งสุกนำไปใส่ในเครื่องที่เตรียมไว้
ผัดให้แห้งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ผัดสามเหม็นไม่เหม็นตามชื่อ แต่กลิ่นหอมชวนชิมน่ากินจริงๆค่ะ
ชื่อผัดสามเหม็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ามันจะจะเหม็นอะไรเพราะว่าก็คือมันมันเป็นชื่อเฉย
แต่ว่าพอกินเข้าไปก็คือรสชาติมันจะออกหวาน
สตอก็คือไม่มีทุกฤดูกาลครับก็คือมันจะมีช่วงขาดเหมือนกันฮะ
แต่ว่าก็คือตัวนี้คือเราจะพยายาม สั่งตรงที่
เพราะว่าอย่างถ้าพี่เขาลงไปใต้ก็จะสั่งขึ้นมาครับผม
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านคือปลาทับทิมเคียงเมี่ยง
เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ
เพราะวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นสมุนไพร
สามารถกินเป็นของว่างหรือเป็นกับข้าวได้เลย
การกินก็คล้ายเมี่ยงคำค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมคือปลาทับทิม พริกขี้หนู ขิงซอย ตะไคร้ มะนาวหั่นลูกเต๋า ถั่วลิสง และหอมแดงค่ะ
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก
ใส่น้ำมันให้ท่วมตัวปลาเมื่อน้ำมันเดือดใส่ปลาลงไป
เร่งไฟ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที
เนื้อปลาจะสุกเหลืองน่ากิน
จากนั้นก็ผสมน้ำเมี่ยงค่ะ
เริ่มจากใส่พริกขี้หนู หอมแดง ขิงซอย ตะไคร้ มะนาว ถั่วลิสง
ลงไปในน้ำราดที่มีส่วนผสมของมะนาวและน้ำตาลปี๊บ
เมื่อเนื้อปลาเริ่มเย็นก็ราดน้ำเมี่ยงลงไป
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ลับของเมนูนี้คือต้องใช้มะนาวสดเท่านั้น
ราดน้ำเมี่ยงต้องรอให้ปลาเย็นก่อน
หากราดตอนปลายังร้อนจะทำให้เนื้อปลาไม่กรอบไม่อร่อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูไม่รอช้าขอลิ้มชิมรสสักหน่อยค่ะ
ทั้งสองเมนูวันนี้ทั้งอร่อยและเต็มไปด้วยคุณค่า
โภชนาการ สตอในผัดสามเหม็นมีส่วนช่วยบำรุงสายตา
ป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิต
ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา
ชะอมช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความร้อนในร่างกาย

เทียมโทนแก้อาการคัดจมูกแพ้อากาศ
ส่วนปลาทับทิมในเมนูทับทิมเคียงเมี่ยง
มีกรดไขมันโอเมก้าสาม
ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน
และป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุ
แถมกระตุ้นการพัฒนาสมองในวัยเด็กด้วยค่ะ
ฝีมือขั้นเทพของเจ้าของร้านครัวปูไข่
ที่มีประสบการณ์ด้านอาหารมาร่วม ยี่สิบ ปี
การันตีความอร่อยของร้านนี้
การเดินทางไปชิมอาหารที่เมืองประตูสู่อีสาน
อย่างอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
จะไม่ทำให้รู้สึกผิดหวังเรื่องความอร่อยแน่นอนค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน